แพ้บ้างร้องไห้โดนคนดูถูกบ้างอะไรบ้างโอ้หลายอย่าง
จนวันนี้คนที่ดูถูกผมยังไม่ขอความช่วยเหลือจากผมเลย

มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่เพชรมรกฏไหม
จะไม่มีใครมาโค่นบัลลังก์ผมได้ครับ เวลาใครจะขึ้นมาชกกับผมอะผมไม่ยอมปล่อยมันไว้ง่ายแน่ สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา พบกันทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์และ Facebook ไทยรัฐสปอร์ต ครั้งนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทยค่าตัวเงินล้านที่กำลังโด่งดังแห่งพศนี้ นั่นก็คือตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมที่แฟนกี
หมัดมวยตั้งฉายาให้เขาว่าสายดารา
จากหน้าตาที่หล่อเหลาและการออกอาวุธที่เฉิดฉาย
สิ่งที่ต้องมาพูดคุยกันก็หนีไม่พ้นเบื้องลึกเบื้องหลังชัยชนะ
พร้อมกับการครองเข็มขัดแชมป์โลก
วันแชมเปี้ยนชิพมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท
สมกับเป็นไฟล์แห่งปีที่แฟนมวยรอคอย
นอกจากนี้เจ้ากันตะวันฉายยังได้เผยถึงเรื่องราวที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิต
ที่เคยเผชิญกับความพ่ายแพ้และการดูถูกเหยียดหยาม
ก่อนจะก้าวข้ามอุปสรรคจนกลายเป็นแชมป์โลกวันมวยไทยที่ครองใจแฟนมวย
ไม่รอช้าไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่า

แต่ว่ามันดันมีช่วงเวลาที่กันมาคุยกับพี่พอดี
แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เพชรยินดีเขาตัดสินใจไปแล้ว
ว่าเขาจะถอนตัวจากวันแชมเป็นชิปคือทุกคนเลย
มันก็รวมถึงเพชรมรกฏด้วยที่ต้องเจอกับเรา

ก็มั่นใจแล้วว่าเราต่อยดูจ่าแจ้งกว่าห้ายก
ในมุมมอง ผมมั่นใจตั้งแต่ยกหนึ่งยันห้ายกเลย ผมคิดว่าผมทำดีที่สุดแล้วทำดีแบบทำดีมากทุกยกอะผมตั้ง
โหจำไม่ได้แล้วห้ายกต่อยใครวะ

เรี่ยวแรงเป็นยังไงบ้างกับน้ำหนักที่
เป็นเวท เจ็ดสิบ กิโลกรัมเต็มๆ
พูดถึงผมให้ ยังไม่เต็มร้อย
เพราะว่าแรงปะทะ

เอาในวันที่เจอกับเพชรมรกฏนะที่เราคิดนะ

บางกับเขาเห็นชัดเลยว่าบางกับเขา

เราต่อย หกสิบห้า เราเพิ่งขึ้นมาได้ไฟต์สองไฟต์

ที่ทำให้เขาออกอาการหรือยุบได้อย่างเงี้ย

คืออาจจะดูว่าจะแจ้งกว่าแต่เอาเขาไม่ลงถูกไหม

ต่อยยกแรกยกสองยกสามเริ่มรู้แล้วไอ้ทนไว้

ก็โดนมันก็ต้องมีโดนกันบ้างอะ
ผมก็โดนต่อยผมก็ ปกติโดนก็มาก็จะสู้กัน
เออแต่ว่ามันเป็นไฟล์ที่มันมาก

ถ้าเรียงลำดับแบบว่าหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
ในไฟล์ที่ดีที่สุดในชีวิตณขนาดนี้
ก็คงจะให้เป็นไฟท์ที่

ไฟต์นี้มันเป็นอะไรที่กดดันด้วย
แล้วก็เหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรแค่ไหน
เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ให้เต็มที่

แล้วในสถานการณ์ที่อยู่ในเวที

ก็มีวางแผนไว้ตั้งแต่ซ้อม

ใช่อาจจะไม่เห็น พี่โดนเราก็โดนเราก็เอาเหมือนกัน

สงครามประสาทมันก็พอมีเบาบาง
แต่มันก็สนุกก็ทำให้คนติดตาม

แล้วก็ไอ้คำว่าศักดิ์ศรีค่ายเนี่ย

นักมวยทั้งคู่ก็เต็มที่ เต็มที่เต็ม
มองเรื่องนี้ยังไงบ้างกับโอกาสที่จริงแล้ว

จนกว่าทางวันอาจจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์เราไม่รู้

อยู่ที่การจะตอบแล้วกัน

อยากดูในไทยไฟต์เนี้ยเออ ก็รู้สึกเสียดายแล้วอะใจใจก็เสียดายอยากแก้มือให้มันแบบเออรู้แพ้รู้ชนะให้มันขาดไป ข้างหนึ่งถ้าสูสีก็แก้มือกันใหม่ได้ก็อยากให้ให้เจอกันนะครับ
ผมว่าพอพี่น้องเพื่อนๆแฟนคลับก็อยากมาดูที่ไทย
เพราะว่าต่อยไทยปั๊บแค่นั้นแหละ ไปไป
ไปไปไปดูหมดเลยติดขอบเวทีเลย
มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่เพชรมรกฏไหม
คือไม่ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของค่ายนะ
ค่ายเนี่ยคือแน่นอนคือถ้าเขาไม่พอใจเนี่ย

ก็เขาก็ออกมาโพสต์แล้วว่าเขาก็ขอบคุณวันแชมเป็นชิป
แต่ถามว่าลึกผมว่าชีวิตนักมวยอะ

ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันใหม่ก็

เอาให้มันสนุกเหมือนทุกครั้งที่ที่ต่อยมาครับผม
ผมจะรอวันที่จะได้ต่อยกันครับ
ต่อยมวยมาจริงก็ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ชก

แล้วก็ไปลองชกดูว่าเราไม่เป็นมวย

เจ็บมากเจ็บน้อยก็ต่อยทุกอาทิตย์อะ ต่อย

กับตอนนั้นตอนนั้นคือที่บ้าน

ไม่ได้คิดแบบว่าต่อยมวยต้องหาตังค์ไม่ได้คิดอะไรครับ
คือเราก็อยู่กับพ่อพ่อก็หาตังค์เลี้ยงดูเราอะไรอย่างนี้
เราก็มีต่อยอะไรบ้างก็มาใช้กินของเราให้พ่อบ้างอะไรแบบ

คิดว่าต่อยไปชอบเฉยๆชอบ
ต่อยมวยแล้วชอบออกกำลังกายด้วยอะไรก็ชอบครับ

มันก็ห่างไกลพวกยาเสพติดอะไรอย่างนี้

แล้วทำไมถึงคิดว่าก็กูอยากเป็นนักมวย
ไม่รู้ว่าเหมือนว่าผมเห็นเส้นทางนี้มันทำให้ผมแบบ

ผมคือผมโตด้วยตัวเองอะ

แล้วมันโตขึ้นมาด้วยตัวเองมันมันมีความสุขมันภูมิใจครับ อ่า
ทุกวันนี้ได้คุยกับที่บ้านไหม

มันเริ่มจะเห็นน้ำเห็นเนื้อว่าเฮ้ยอาชีพนี้มันโอเคมันเลี้ยงเราได้

ให้มันสุดไปเลยเอาไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกที
เพราะวันนี้อายุก็ยังไม่เยอะนะ
ครับครับก็ระดับหนึ่งนิดหน่อย

จากที่เราเริ่มต้นจากจุดที่แบบ

ตอนนี้ครับมันก็พอ

หลายอย่างแล้วจนวันนี้คนที่ดูถูกผมยังมาขอความ
ที่แบบว่า คือเราแพ้จนรู้สึกว่านั่นแหละมันคือจุดที่ทำให้เราก้าวข้ามมาแล้วมาประสบความสำเร็จ
ไฟล์ที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยนะ

เป็นมวยรอบ ถ้าได้แชมป์ก็ได้สามล้านเงินสามล้านบาท โอเค
ผมเข้ารอบสี่คนสุดท้าย

แต่ผมผมผม ละเมอแต่ยกแรกเลยหลับ อ่ามันมัน
มีมันมีใน YouTube อยู่แต่ว่าตอนนั้นมีปัญหาหนักป่ะ
น้ำหนักไม่ถึง น้ำหนักหกสิบเก้าแต่ต่อยหกสิบเจ็ดทำสองโล ใช่
แต่พวก คนจีน โอ้โหรถทีมาเกือบสิบอะแล้วขึ้นไปอะตัวอย่างนี้
ใช่ใช่วันนั้นบาง ต่อยเขาก็ไม่สะดุ้งไม่ บางเฉียบเลยอะ

เราเตะไปสามทีมันต่อยมาตุ้งกระเด็นกระดอนเลย
เยอะผมก็คิดว่าทำไมผมต่อยไม่ไม่ ไม่ดุดันไม่เร้าใจ

ผมตัวผมเล็กผมผมคิดในใจเขาแลกหมัดกับเขาเนี่ยต่อยเขาไม่สะเทือน
เลยก็คิดว่าเล่นอาวุธยาวๆเงี้ยมันก็ไม่ถูกตลาด

อะไรเงี้ยเราก็คิดแล้ว เราก็อยากจะเพิ่มอะไร
แต่ช่วงนั้นก็ค่อนข้างที่จะ หลงผิดไปบ้าง

เดี๋ยวเออกูเก่งแล้วแล้วต่อยจีนไม่เท่าไหร่หรอก อ๋อ
ทำไมผ่านช่วงชีวิตแบบนั้นเร็วมากเลย

ผ่านมาแบบคิดแบบเอ้ยต้องซ้อมก็ได้แล้วเรา

โอ้โหโคตรเหนื่อยโคตรเจ็บเลยเหนื่อยด้วย

แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับจริงจังอะไรมาก

ผมให้ความเขาเรียกว่าคติแบบใจตัวเองเสมอแบบว่า

อย่าประเมินดูหรือหรือดูถูกคู่ต่อสู้ อืมอืม

ไม่มีนะ ไอ้ที่บอกไม่ซ้อมเนี่ยเล่าเป็นแบบ
เขาเรียกว่าอาจจะเป็นวิทยาธารให้กับน้องที่อยากเป็นนักมวย
หรือเป็นเป็นนักกีฬาในทุกประเภทอะมันไม่ซ้อม
นี่คือที่บอกว่าไม่ซ้อมของตะวันฉายนี่มันขนาดไหน?
คือเช้าวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างไม่จริงจังอะ
เล่นกล้าบ้างไม่เล่นบ้างเตะเป้าบ้างสาม

จนวันนี้เป็นไงบ้างจากเหตุการณ์นั้นมันช่วยเราพัฒนา
เรื่องของสภาพจิตใจเป็นยังไงยังเป็นคนคิดเยอะอยู่ไหมเวลาต่อยความเครียดสะสม คิดเยอะครับเพราะว่าเวลาต่อยแต่ละครั้งผมตั้งความหวังไว้สูงนะมุ่งมั่นอะ มุ่งมั่นมากซ้อมแล้วแบบไม่อยาก
แพ้เพราะแพ้กับชนะมันต่างกัน รับมือกับโซเชียลยังไงเพราะว่าแต่ก่อนตอนไม่ดังอะไม่มีปัญหาหรอก
เขาจะติเขาจะว่าอะไรเนี่ยคือเราก็แค่ต้องพิสูจน์ตัวเอง
แต่พอวันนี้พอเราขึ้นมาเนี่ยคือยิ่งสูงมันยิ่งหนาวในเรื่องจริง
รับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่า
เป็นข้อเตือนใจสำหรับตัวตัวกันเองแล้วก็ตัวของคนที่แบบ

จริงอุ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพูด

ผมต่อยหมดนี่ผมต่อยหมดผมชนะชนะเอาความสำเร็จไปฟาดมัน อืมเอาความสำเร็จไปฟาดมันให้มันเงียบแค่นั้นแหละผมมันคิดแค่เนี้ยเออมันมีล่าสุดเนี่ยมีคนดูถูกผม
ล่าสุดเลย ผมไปยืนกันหลายหลายคนใช่ไหม
แล้วมีผมมีผมกับเสมาเพชรที่ไม่มีเข็มขัด

บอกผมไม่ยืนได้ไหมผมขอไปยืนข้างหลังผมไม่มีเข็มขัด
ผมขัดผมอายเขาผมเขินยืนตรงนี้แหละ
แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่า ตะวันฉายไปยืนทำส้นตีนอะไร

โอ้ย เออแล้วผมก็ไม่เป็นไรผมก็อืมไม่เป็นไรเขาก็
เออนั่นไม่ต้องพูดแล้ววันนี้ผมได้แชมป์อะ
ผมก็ส่งไปให้มันดูเนี่ยกูมีเข็มขัดแล้วนะ
เอ่อในรุ่นนี้นะครับครับ

ถ้าไม่นับเพชรมรกฏที่คิดว่ายังอยากต่อยด้วย

คนไทยก็คงอยากดูตะวันฉายเจอสิทธิชัยหรือเจอซูเปอร์บอล

ก็พี่ศรีชัยผมก็นับถือเขานะเพราะว่า

เขามาสอนผมที่ค่ายเลยลูกพี่จ้างมาสอนผมที่ค่าย
เขาเคยเป็นครูผมแล้วก็แบบมันสอนผมอะไรเงี้ยผมก็เออนับถือเขาเกรงใจเขา
แต่ถ้ามันหนีกันไม่ได้จริงๆให้แก้มือก็ต้องจำเป็นต้องเจอกัน

พี่เขาผมยอมรับว่าตอนนี้ยังปะทะ

เขาต่อยรุ่นนี้มานานนี่จะพูดเหตุผลให้ฟังว่าทำไม

เราปะทะปะทะไปเราทำอะไรเขาไม่สะเทือน

แต่ถ้าเขาก็จะมามวยไทย

มันทำอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ

ใช่สุดท้ายมันก็คือคนไทยนี่แหละ
ผมยังไม่รู้กติกาอะไรมากว่าออกไงอย่างเงี้ย

เผลอจะไปฟันศอกมั่งลืมตัว อ่า

ถึงตรงนี้ถ้าให้พูดถึงพี่ชายที่
น่าจะช่วยเติมเต็มชีวิตได้เยอะเหมือนกันก็คือ

พูดถึงพระจันฉายหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ

ออกซ้ายออกขวาเราก็ชอบว่าเขาชอบมวยฝีมือ
ก็คุยกับเขานะเออผมอยากมาอยู่ค่ายพี่อย่างเงี้ย
ก็ พี่ๆเขาคุยกับลูกพี่

อ๋อจริงตะวันฉายที่บอกว่าต่อยดีตอนนั้นเนี่ย
มันก็ไม่ใช่มีโอกาสถ้าเราไม่เข้าไปหาโอกาสเอง

คือลูกพี่เขาเห็นผมให้ให้ทองผม

น้ำเลี้ยงดี อนาคตดีเออหน้าเสือดี

ก็เลยตัดสินใจคุยแล้วก็มาหาลูกพี่
คุยกันมาถึงช่วงท้ายแล้วก็แน่นอนครับ
แฟนมวยก็คงอยากจะฟังนะครับ
อนาคตของตะวันฉายหลังจากนี้นะครับ

สรุปให้เราฟังตรงนี้อีกทีนึงว่าครับ
ความชัดเจนของชีวิตหลังจากนี้ในอาชีพนักมวยจะเป็นยังไง
ก็ตอนนี้ก็มีเป้าหมายใหม่คือ
จะป้องกันแชมป์ ให้ได้นานที่สุด

จะไม่มีใครมาโค่นบัลลังก์ผมได้ครับ